มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้
แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวด ร้าว แต่ เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ค่อยมาถึงคุณวันนั้นสดใส ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตารีพวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้
มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand สามัคคีสามัคคีประเทศไทย Thailand Thailand Thailand สามัคคีสามัคคีประเทศไทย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
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์สามนาคีสามนาคีประเทศไทย
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์สามนาคีสามนาคีประเทศไทย